ไปดูอุทาหรณ์ของการปล่อยเด็กให้เล่นในบ่อน้ำครับ
น้องคนนี้อายุห้าขวบลงไปเล่นในบ่อน้ำ
น้องจมน้ำครับญาติเนี่ยช่วยขึ้นมาแล้วนะ
ช่วยขึ้นมาพยายามช่วยชีวิตน้องเขา
สุดท้ายยังไม่ไหวต้องเรียกกู้ภัยมาฮะ
เพื่อนมาไหมลูก แม่บอกก็อยากมาเล่นน้ำรู้ไหม ตังเอ้ยได้ยินเสียงยายไหมลูก เพื่อนมาลูกเพื่อนมายาย เอาที่ค่ะ ไหนอะ มันบอกอันนั้นมันบอกตังค์เลยนี่ เพื่อนแม่ลูก ใครนะ
โอ้โหนี่แหละฮะช่วยกันปั๊มหัวใจน้องเขานะครับ
น้องเขาชื่อธีรกรเพชรรัตน์อายุห้าปีครับ
บ่อน้ำที่น้องเขาตกไปเนี่ยขนาดห้าคูณห้าเมตรลึกสามเมตร
พอญาตินำขึ้นมาบนบกได้แล้วแต่น้องไม่ได้สติสิคุณผู้ชม
ก็เลยขอให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยเหลือครับ
แต่น้องยังไม่ได้สติชีพจรอ่อนแล้วด้วย
กู้ชีพก็เลยส่งตัวน้องไปที่โรงพยาบาลศรีมหาโพธิ
แต่ก็ต้องส่งต่อไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
ก็คือโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรครับ

มีรายงานว่าทีมแพทย์กำลังให้การดูแลน้องธีรกรอย่างใกล้ชิดแล้วนะครับ
น้าของเด็กเขาชื่อคุณอภัสราอายุยี่สิบสามปี
เธอเล่าแบบนี้ว่าลูกเธอเนี่ยไปตามเธอมา
เธอก็มาตรงนี้ มาเจอน้องธีรกรอยู่ที่ขอบตรงนี้เหรอลูก

เธอก็เลยไปนำน้องเขาขึ้นมาพาดบ่าเอาไว้
ส่วนเด็กชายอภิวัฒน์อายุหกขวบคนนี้เนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้อง

น้องอภิวัฒน์เนี่ยบอกว่า น้องกับ น้องธีรกรชวนกันไปเล่นน้ำ
พอโดดลงไปในน้ำแล้วเขาเองว่ายน้ำไม่เป็น
น้องก็ว่ายน้ำไม่เป็นก็อ๋อตัวเขาอะตัวเขาว่ายน้ำเป็น

จมหายไปต่อหน้าต่อตาก็เลยรีบวิ่งไปบอกแม่
ซึ่งเป็นน้าของน้องธิรกรให้มาช่วยเหลือ
ทีนี้ยายของเด็กชื่อ ว่า คุณ สวรักษ์ครับเอา ดังๆลูก พูดดัง
เป็นยายของน้องที่จมน้ำไปบอกว่าเลิกจากโรงเรียนมาช่วงสี่โมงครึ่ง
น้องเนี่ยขอไปเล่นน้ำสักประมาณสิบห้านาที
หลานอีกคนที่ไปเล่นด้วยกันก็วิ่งมาบอกว่า

ส่วนน้าก็ไปเอาน้องเขาขึ้นมาจากน้ำได้

ตังจมน้ำมันเลิกเลิกโรงเรียนสี่โมงครึ่งแล้วไปเล่นน้ำ ประมาณสี่โมงกว่า แกมันเปลี่ยนเสื้อผ้า
เดียว อืม ไม่ถึงสิบห้านาทีเลยแหละ

หลานอีกคนนึงที่ไปเล่นด้วยกันบอกว่า

ทีนี้กู้ภัยครับอาสากู้ภัยคนหนึ่งชื่อ

แต่รับแจ้งมาพอดีเลยว่ามีเด็กจมน้ำมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
ประมาณห้าโมงเย็นก็ขึ้นรถไปกับญาติของน้อง
ช่วงที่กำลังเดินทางไปครับก็โทรบอกให้
เป่าปากสองครั้งรอไปก่อนรอไปก่อนเดี๋ยวกู้ภัยกำลังไป
พอไปถึงก็ปั๊มต่อประมาณยี่สิบห้านาที
ก่อนจะโทรให้กู้ชีพให้ออกมาเปลี่ยนถ่าย

นี่แหละฮะปฏิบัติการช่วยน้องธีรกรครับ
ตอนนี้แพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดอยู่นะฮะ